ไปเลือกหาสินค้าเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่กันบ้างดีกว่า
นอกจากเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนอื่นแล้ว
เอาเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับตัวท่านเองก็ได้
ที่จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบแปด ธันวาคมถึง ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับ
รับรองว่าคุณผู้ชมจะได้เลือกซื้อสินค้ามากมาย
มาจำหน่ายให้คุณได้เลือกซื้อดิคุณกี่ประเภทล่ะ
นี่เครื่องปั้นก็มีนะฮะอันนี้เป็นเครื่องปั้นจิ๋วนะ
ของประดับตกแต่งบ้านนะครับแล้วก็เป็นสินค้าที่ชาวต่างชาติเขาชอบนะ
ใช่ค่ะเป็นงานที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมแล้วก็ความละเอียดประนีตด้วยนะคะ
ใช่นี่ครับเป็นตุ๊กตาจิ๋วชาววังแบบดั้งเดิมของนางสาวสุดใจ
เจริญสุขจากจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับผ่านการคัดสรรให้เป็นผลิตภัณฑ์ประดับ สี่ ดาว
นำมาจัดแสดงพร้อมสาธิตวิธีการปั้นให้ชมภายในงาน
เพื่อเผยแพร่และอนุรักษ์ศิลปะไทยด้วยนะครับ
โดยคุณพิสุทธิ์ใจบอกว่าตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
มียอดสั่งออเดอร์จากลูกค้าที่จะซื้อตุ๊กตาดินจิ๋ว
บอกเล่าถึงวัฒนธรรมไทยไปเป็นของขวัญปีใหม่เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว
แบบที่สั่งมากที่สุดก็คือตลาดน้ำนะฮะเรื่องราวของตลาดน้ำ
แล้วก็เรื่องราวของชาวนาที่ใช้เวลาทำนานถึง สิบห้า วันครับ
ลูกค้าที่จะมาซื้อของขวัญปีใหม่ของพี่สุดใจเนี่ย
ตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่จะซื้อเป็นของฝากของขวัญ
เพราะพี่สุใจจะทำเป็นตู้ไว้เลย พร้อม พร้อมที่คุณจะให้ของขวัญได้เลย ค่ะ นะครับ
แล้วก็ ห้า วันที่ผ่านมานะครับในงาน โอท็อป City สองพันสิบหก เนี่ยนะครับ
ก็มีเงินสะพัดในงานกว่า ห้าร้อย ล้านบาทนะคุณ
โดยกรมพัฒนาชุมชนคาดว่าตลอดการจัดงานระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบหก ธันวาคมนี้
จะมีผู้เข้าชมและก็เลือกซื้อสินค้าภายในงาน ห้าแสนคน
คิดเป็นยอดขายกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ
เงินก็หมุนเวียนให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยให้ผู้ที่มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์งานโอท็อปเนี่ยได้ได้เป็นรายได้ นะครับ ใช่
แล้วก็ประชาชนที่มาซื้อสินค้าภายในงานเนี่ยสามารถที่จะนำไปลดหย่อนภาษีได้ตามมาตรการช็อปช่วยชาติของรัฐบาลได้อีกด้วยนะครับ
ซึ่งจริง ๆ แล้วโอท็อปเนี่ยเขามีจุดประสงค์สำคัญนะ คือ หนึ่ง เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่สากล
ทำให้สามารถพึ่งพาตัวเองได้แล้วก็คิดอย่างสร้างสรรค์
เป็นการสร้างทรัพยากรมนุษย์ คือนอกจากสร้างเรื่องของผลิตภัณฑ์สร้างรายได้แล้ว
สิ่งที่สำคัญคือสร้างทรัพยากรมนุษย์ที่มีฝีมือขึ้นมาผลิตผลิตภัณฑ์โอท็อปสำคัญมาก
เพราะว่าคนจะได้ไม่ต้องออกจากถิ่นฐานมาทำงานในเมืองไง

งานอยู่ที่บ้านอยู่ที่ตำบลชุมชนตัวเองก็ขายของได้มีรายได้ด้วย
เมื่อวานนายกรัฐมนตรีก็เชิญชวนและในรายการศาสตร์แห่งพระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ
บอกว่าให้มาเลือกซื้อเถอะนะฮะสินค้าโอท็อปในงานโอท็อปซิตี้เนี่ยมีเยอะนะครับ
ไม่ว่าเป็นโอท็อปสี่ดาวห้าดาวโอท็อปสุดคลาสสิก
อย่างเช่นเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนอย่างเงี้ย ใช่อย่างเช่นอะไรฮะอ่าน่าสุดคลาสสิกอย่างเช่นตุ๊กตาดินจิ๋วแบบเมื่อกี้สุด คลาสสิกนะครับคนถามว่าเอ๊ะสินค้าสุดคลาสสิกนี่เป็นยังไงอย่างเช่นผ้าแบบนี้ผ้าไทยผ้า ทอเนี่ย ก็สุดคลาสสิก มีอะไรอีก ค่ะ อืมผ้าไทยผ้าพื้นเมือง ค่ะ
คืออะไรที่เป็นของดั้งเดิมที่คุ้นตาที่คุ้นเคย
ต่อยอดกันมาเนี่ยสุดคลาสสิกทั้งนั้นนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่แสดงถึงวัฒนธรรมประเพณีด้วยนะครับ
แล้วก็นายกก็ย้ำเลยฮะเอาไปลดหย่อนภาษีในโครงการช็อปช่วยชาติกันหน่อย